คือเรื่องอาหารกลางวันเนี่ยมันมีการออกมา

เป็นซากฟักวิญญาณไก่ให้กับเด็ก
คือตักมาเนี่ยน้ำนองจานเลยนะคะ

ไก่มองไม่เห็นเลยค่ะว่าไก่อยู่ตรงไหน

ผู้ชมดูในหม้อเอ้า ทีนี้เนี่ย นอกจากแตงโมด้วยซีกนึง แต่ที่มัน
ที่มันยิ่งไปกว่านั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมฟัง เดี๋ยวมันเป็นมะเร็งเพราะเนื้อไก่อะมันมีสารเร่งมะเร็ง กินไก่มากไม่ดีเดี๋ยวเป็นมะเร็งนี่ เข้าใจไหมคะ ต้องกินผักเข้าใจไหมคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีอีกเสียงหนึ่งไม่รู้ย้อนกลับไปฟังได้หรือเปล่านะ
คือนอกก่อนที่เขาจะพูดเนื้อไก่มีสารมะเร็งเนี่ยเขาเรียกชื่อเด็กคนนึง
บอกเนี่ยต้องลดความอ้วนนะ อ้วนแล้วกินคลีน กินเนื้อไก่มากไม่ดี
คือนี่คือสาเหตุที่คุณตักแต่น้ำแล้วก็ฟักให้เขาเนี่ยเห็นไหม
ตักแต่น้ำตักแต่ฟักให้เด็กเหรอคะแบบนั้นก็ได้เหรอหัวเราะด้วยใช่
ล้อเหมือนแบบเหมือนไม่สลด ขบขันอะมันขบขัน
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยเพจเฟซบุ๊คปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
เขียนข้อความเลยว่าเศษแกงกับวิญญาณฟักเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ข้อมูลที่เขาให้นี่เจ็บแสบมากนะเพราะเขาบอกว่า
ค่าจ้างเหมาทำอาหารกลางวันโรงเรียนเนี่ยปีหกสองนี้นะสองร้อยวันตกเป็นเงิน เจ็ดล้านสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
เฉลี่ยต่อวัน สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า บาท
ทั้งปีเนี่ยเจ็ดล้าน ต่อเดือนนี่คือสามหมื่นห้า ถูก
ใช่จำนวนเด็กมีแค่๑,เจ็ดร้อยคนตกหัวละยี่สิบบาท
นี่เหรอคะคือสิ่งที่เด็กได้กิน
คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ด่ายับใช้คำนี้ละกันนะ
เขาบอกว่าทำแบบนี้เด็กไม่ได้รับสารอาหารตามหลักโภชนาการเลย
ด้อยคุณภาพแบบนี้โรงเรียนต้องรับผิดชอบนะ
เด็กเนี่ยเป็นวัยกำลังโตเป็นอนาคตของชาติ

เขาเลยบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาตรวจสอบหน่อย
มันต้องมีการทุจริตเงินโครงการอาหารกลางวันนักเรียนหรือเปล่าแบบนี้เนี่ย
นายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชสั่งการลงมาเลยค่ะ
ให้เทศบาลนครศรีธรรมราชตรวจสอบข้อเท็จจริงทันที
เทศบาลวัดมเหยงก็ลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปดูเนี่ยเขาบอกว่าอาหารมันมีหลายหม้อ
เมนูเด็กเนี่ยนะมีต้มจืดผักใส่เนื้อไก่
แกงเขียวหวานไก่ผัดบวบใส่ไข่
แล้วก็มีขนมหนึ่งชิ้นใส่ในถาดหลุมปริมาณปกติ
แล้วก็ถูกหลักโภชนาการด้วย
นายคันชิตบอกว่าอาหารกลางวันของโรงเรียน
สังกัดเทศบาลนครศรีธรรมราชเนี่ย
มีคณะกรรมการตรวจสอบทุกวันทุกวันเลยทุกวันเลย
เขาบอกว่ามีการส่งไลน์ให้รายงานว่าวันนี้เด็กกินอะไร
ใช่ตรวจสอบทั้งปริมาณอาหารตรวจสอบความสะอาดสุขลักษณะต่าง
ก็ตรงกับสัญญาที่ว่าจ้างผู้รับเหมานะ
แหมส่งไลน์มาแล้วยังไงเขาก็ถ่ายให้จานเดียวเนี่ย
ถ่ายทันปูนมาให้จานเดียวเนี่ย

เขาบอกว่าสงสัยคลิปนี้มันคงเกิดจากความพลั้งมือของเจ้าหน้าที่เวรตักอาหารมั้ง
คือเด็กมี๑๗๐๐คนมีหลายห้องใช่ไหม
พลั้งมือตักให้ห้องแรกเยอะไปหน่อย
ห้องหลังก็เลยเหลือกับข้าวน้อยนิดนึง
แต่เบื้องต้นเขาก็ย้ำไปแล้วว่าตักอาหารให้ตักในปริมาณที่เหมาะสมให้เท่ากัน
ป้องกันปัญหาให้เด็กได้อาหารน้อย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ต้องโดนย้ายอยู่ดี

เพื่อให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็รายงานผลการสอบในเจ็ดวัน
ด้านนางสุรีพินโยรัตนโชธผู้รับเหมาอาหารกลางวันก็บอกนะคะว่า
จะมารับเหมาทำอาหารกลางวันปลายเทอมนี้เอง
แต่ละวันก็ทำตามเมนูและปริมาณตามสัญญาว่าจ้างของเทศบาลนะ
อาหารกลางวันแต่ละวันเนี่ยมีคณะกรรมการตรวจสอบทุกครั้งจริง

นี่เป็นการกลั่นแกล้งจากคู่แข่งทางธุรกิจชัดเลย
เจตนาถ่ายคลิปหม้อบรรจุอาหารกลางวันที่ใกล้จะหมด
เอามาเผยแพร่ทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียง
ถ้าบอกว่ามันคือถ้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ
หม้ออาหารที่ใกล้จะหมดแล้วเด็กยังต่อแถวยาวอยู่แปลว่าอะไร
แสดงว่าคุณเตรียมมาไม่ครบจำนวนของเด็กไง
สมดุลไม่ได้หรืออะไร

ถ้าเป็นลูกคุณหลานคุณแล้วเขากินอย่างนี้คุณรู้สึกยังไง
รู้สึกแย่ค่ะ เออนะครับ